อีกหนึ่งเหตุเศร้าที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
คุณแม่วัยแปดสิบห้าปีนะคะ
รู้ข่าวเมื่อวานนี้ว่าลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็ก

ลูกชายคนเล็กบาดเจ็บสาหัสแต่ลูกสาวคนโตเสียชีวิต
แม่ร้องไห้ตลอดเวลากินไม่ได้นอนไม่หลับ
สุดท้ายตรอมใจตายตามลูกไปเลยค่ะ
นี่ค่ะญาติญาติก็เลยต้องตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ
คู่กันเลยนะคะแม่ลูกสองคนเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะ
ชาปนกิจลูกสาวคนโตคือคุณนรมนเนี่ย
วันพรุ่งนี้แล้วก็คุณแม่สำริทเนี่ย

แจ๋วค่ะญาติของครอบครัวนี้เล่าให้ฟังนะคะว่า
คุณยายสำริทเนี่ยแกมีลูกสามคน

นางสาวนรมนลูกสาวคนโตกับนายไพโรธลูกชายคนเล็กอะค่ะ
ประสบอุบัติเหตุรถสามล้อโดนเฉียวชน
แต่ว่านางสาวนรมนลูกคนโตเสียชีวิตเลย
ส่วนคนเล็กเนี่ยนะคะบาดเจ็บสาหัส
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ยายสำริทแกก็เครียดมาก

ลูกสาวคนกลางค่ะต้องหาแม่ส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายคุณแม่เสียชีวิตในคืนวันนั้นเลยนะคะ
หลายคนก็บอกว่าแกคงจะตรอมใจตายตามลูกสาวแกไปอะค่ะ ถ้าลูกหายไปเนี่ยเขาจะคิดยังไง ก็เลยบอกก็นึกว่าเขาไม่มีฟัง
รถชนนะ เขาถามเป็นไง เราก็บอกมันตายค่ะที่ แล้วแกก็ร้อง ว่ากูจะอยู่ยังไง ใครจะดูกูแกก็ร้อง ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าบอกข่าวกับนายไพ

เพราะกลัวจะทำใจไม่ได้เพราะก็บาดเจ็บสาหัสอยู่แล้ว
มีโรคประจำตัวหลายโรคทั้งหัวใจความดันแล้วก็เบาหวานนะคะ
เบื้องต้นนะคะสำหรับทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอให้นายไพโรธหายดีก่อน
ค่อยสอบปากคำถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเฉียวชน
แล้วก็ทำตามกฎหมายต่อไปค่ะ ค่ะ